คุณผู้ชมจากข่าวคุณกะละแมนค่ะ

จะบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักนะคะ
หลายคนก็จับจ้องความสัมพันธ์ของซุปตาทั้งหลาย

มีข่าวลือออกมาว่าคู่รักซุปตา

หลายคนก็โอ๊ยเดากันไปหลายคู่
ล่าสุดนี้เขามองไปด้วยนะว่าเป็นแพทย์หรือเปล่า
แพตตี้หรือเปล่าหรือว่าแดนหรือเปล่า
ล่าสุดน้องแพตตี้ออกงานอีเวนต์

แบบว่าห่างหายไม่ได้เจอกันมานานอะไรอย่างนี้นะ
ก็ติดแบบโควงโควิดอะไรกันไปนะคะ
เจ้าตัวเนี่ยบอกว่าความรักเนี่ยยังปกติดี
ที่ไม่ได้ลงรูปด้วยกันก็เพราะว่ายังไม่ได้มีโอกาสไปเที่ยวไหนด้วยกันเลยค่ะพี่

ล่าสุดเนี่ยก็เจอเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เอง
แต่แหมก็ไม่ได้ลงรูปอะค่ะพี่

แต่ก็ยอมรับนะว่าก็ไม่ได้เจอกันบ่อยเท่าแต่ก่อน
เพราะว่าพี่แดนเขายุ่งกับการทำงานภาพยนตร์เออ

แล้วก็แพตตี้นะเห็นว่าเป็นข่าวจากการที่เพื่อนเนี่ยส่งมาให้ดู

แล้วก็มีคนไปจับสังเกตว่าอะไรรู้ไหม
รูปล่าสุดที่แพตตี้ลงไว้ในอินสตาแกรมคุณผู้ชม
เดี๋ยวช่วยกันมองหน่อยเขาบอกว่าทำไมตาเธอดูแบบ

ออกกำลังกายมา นะคะ
นั่นแหละก็เป็นรูปที่เธอบอกว่าเธอออกกำลังกายมา

ยังสวยอยู่นะคะหน้าใสอยู่เลยจ้ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ทีนี้เจอแพตตี้ใช่ไหมก็ถือโอกาสเลยละกัน

มันเศร้าจังเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมเนี่ยช่วยกันดูหน่อยนิดนึงแล้วกันนะ
สังเกตอาการนิดนึงนะคะเป็นยังไงในการตอบคำถาม

หนูว่าสุดท้ายน่าจะอยู่ที่เรามากกว่าค่ะ

ให้เดินต่อไปไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
อันนั้นก็ดูอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าทุกอย่างก็คงอยู่ที่แบบระยะเวลาอนาคต

ณวันนั้นก็คงตัดสินใจได้ว่าจะแบบ

ปีนี้ไหมคะ เอ่อ คงยังไม่ใช่เร็วๆนี้ค่ะ

แต่ว่าตอบคำถามทำอะไรอยู่ยังไงอยู่
ทำไมเหมือนแพตตี้ตอบแบบไม่เต็มปากพี่แจ๊ค
ก่อนหน้านี้นะคุณผู้ชมค่ะเวลาถามถึงพี่แดน
น้องแพตตี้ก็จะตอบแบบว่าใช่นะคะ
นี่คือแบบว่าแบบเลี่ยงในการที่จะพูดถึงพี่แดนเยอะมาก

ไปงานอีเวนต์บนเวทีต้องมีแซวเรื่องพี่แดน

คุณผู้ชมตอนนี้คือหลายคนแชร์ในโลกโซเชียลเยอะมากว่า

อย่างเช่นถามว่าถ้าสมมุติใกล้วาเลนไทยเนี่ย
พี่แดนมาคุกข่าวขอแต่งงานเนี่ยหนูจะโอเคไหม
ตตี้บอกเลยว่าไม่ค่ะหนูยังพร้อมแต่งงาน
โอ้มันงงอะ

ตามต่อแหละคู่นี้จริงก็มีความน่ารักของทั้งคู่ให้ได้ติดตามกันตลอดเนาะ
หลายคนเคยแบบพยายามทวงคืนแพตตี้บ้างพยายามทวงคืนแดนบ้าง
แต่เอาเป็นว่าอย่าไปทวงคืนเขาเลยให้เขาอยู่ด้วยกันแบบนี้น่ารักดีแล้ว
รักกันดีไม่ใช่อะไรด้วยความเป็นห่วงนะคะแดนค่ะแพตตี้ค่ะ